มาดูเรื่องเกี่ยวกับฟ้าฝนซึ่งส่งผลกระทบกับคนเดินทาง
ที่เกิดขึ้นที่ ในซอยท่าอิดหน่อยนะคะที่ไซน้อยนนทบุรี
เพราะว่ามีชาวบ้านร้องเรียนมาค่ะบอกว่าเดือดร้อน
เนื่องจากโครนที่ติดล้อรถใหญ่อะค่ะ
พอแล่นผ่านไปแล้วเนี่ยก็ทำให้ถนนเปลือเปื้อนนะคะ
แล้วก็ทำให้รถเล็กที่ขับตามมาเนี่ย
เกิดความอันตรายเพราะว่าทำให้ถนนลื่นค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านตอนนี้ผมอัดวีโออยู่หน้า อู่หกเก้านะครับ นี่คือความเดือดร้อนของชาวท่าอิฐนะครับ เพราะว่าออกมาเนี่ย มันมีแต่ขี้โคลนนะครับแล้วทำให้ถนนมันลื่นระวังกันด้วยนะครับเนี่ยตรงโค้งเนี่ยครับพอฝนตกใหม่ๆแล้วมันลื่นก็ล้มกันไปหลายคน
ถ้าคุณคิดว่าคุณมีกิจการสร้าง คุณไม่มีปัญญาทำเทพื้นหรือลาดยางให้มันดี ไม่มีคนออกมาอย่างนี้

เมื่อเช้าก็ล้มไปหลายคันฝนตกใหม่ก็ลื่นกัน
ระวังกันด้วยนะครับพี่น้องชาวท่าอิฐทุกท่านนะครับผม

คือถ้าถนนลื่นแล้วก็มันก็ลื่นจากฝุ่นผง
คือพี่เขาไปยืนอยู่ที่หน้าอู่รถเมย์เลยนะ
ใช่เนี่ยหน้ารถเมย์อู่รถเมย์แห่งหนึ่ง
ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นถนนด้านในอู่ซึ่งในอู่มันเป็นดินโครน
แล้วพอรถเมย์ออกมาจากอู่โครนก็ติดล้อรถ
คราวนี้ก็ไปทั่วเลยค่ะถนนก็เปื้อนไปด้วยนะคะ
ทีนี้รถที่ขับตามรถเมย์เนี่ยก็จะเจอปัญหาแล้วล่ะนะคะ
เพราะว่าถนนมันเปื้อนไปด้วยโครนแล้วนะคะ
ก็เกิดอุบัติเหตุลื่นล้มไปหลายคัน
ผู้สื่อข่าวของเราไปเข้าพบผู้จัดการอู่รถเมย์ค่ะ
แต่ไม่เจอนะคะพนักงานบอกผู้จัดการไม่อยู่
ซึ่งคุณบอยที่เป็นเจ้าของโพสต์เนี่ย
ก็บอกว่าเนี่ยก็มันเป็นขี้โครนแบบนี้
เวลารถเมย์ขับออกมาโครนพวกนี้มันก็ติดถนนมาด้วย

แต่พอฝนไม่ตกก็เป็นปัญหาอีกแบบนึงนะคุณกาย

ร้านแถวนั้นโอ้โหก็เจอทั้งฝุ่นเจอทั้งโครน
นี่แหละค่ะนะคะด้วยความที่ถนนลื่นแบบนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาก็เคยมีรถเก๋งก็ลื่น

ตอนนี้ร้านส้มตำร้านนั้นก็ต้องปิดกิจการไป
นี่ก็เป็นความเดือดร้อนของของคนที่ได้รับผลกระทบ

ก็แนะกับทางอู่ไปบอกว่าควรจะมีป้ายเตือนด้วย

คนใช้รถใช้ถนนจะได้ระมัดระวัง
โอ้โหก็อาจจะต้องเร่งแก้ไขนิดนึงนะคะ
เพราะว่ามันได้รับผลกระทบในวงกว้างหลายคนเลยเนี่ยค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยอันตรายมากจริงเนี่ยดูสภาพนะคะ